ไปที่งานไว้อะไรนะครับ
คือสุดท้ายที่คุณใบเตยอาสยามเนี่ยเขาไปร่วมงานด้วย
ปรากฏว่ากระเป๋าจิ๋วใบน้อยน่ารักสีชมพูใบนี้นะครับ

นี่ครับคุณใบเตยไปลืมไว้ในห้องน้ำเอามาตามหากันหน่อย
เธอถือเข้าห้องน้ำแล้ววางลืมเอาไว้ที่ฐานชะโครก
นึกขึ้นได้อีกทีออกมายี่สิบนาทีแล้วกลับเข้าไปดูหายจ้อยนะครับ
ก็เลยแจ้งกับทีมงานบอกว่าช่วยประกาศตามหาหน่อยแต่ก็ไม่เจอ
ต่อมาคุณอาตอมสัมพันธภาพนะครับก็โพสต์นะครับภาพคู่
ของคุณใบเตยที่ถ่ายในพิธีไว้อะไรคุณแตงโมเนี่ย
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วฝากไปถึงคนที่เอากระเป๋าของน้องไปบอกว่า
ถ้าคุณเห็นโพสต์นี้แล้วเอากระเป๋าไปคืนน้องเถอะครับเอาเงินไปอย่างเดียวก็ได้
แล้วเอากระเป๋าไปคืนน้องซะเถอะถ้าดูกล้องวงจรปิดจับได้คนที่เดือดร้อนจะเป็นท่าน
จริงงานไว้อะไรคือสุดท้ายของคุณแตงโมเป็นงานที่มีความโศกเศร้าเสียใจ
ไม่น่าจะมาขโมยกันแบบนี้ นอกจากคุณอะตอมที่จะประกาศตามหาให้แล้วนะครับ อืม
ให้เอามาคืนด้วยเพราะได้ส่งกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจแล้ว
และยังบอกด้วยว่ากล้องวงจรปิดนะฮะโอ้โหรุ่นใหม่ชัดเป๊ะ
หลายมุมด้วยใครที่หยิบไปเอามาคืนที่คริสตจักรเสรีภาพนะคะ
รวมถึงของข้างในด้วยของไม่ใช่ของเราผิดกฎหมายนะคะ
ขณะที่คุณใบเตยครับก็ให้สัมภาษณ์บอกโอ้โห
ตอนนี้เริ่มจะทำใจแล้วอาจจะไม่ได้คืน
เพราะดีว่าในกระเป๋าก็ไม่ได้ใส่อะไรไว้ก็มีแค่สเปรย์แอลกอฮอล์
มีเงินที่จะเอาใส่ซองแล้วก็ช่วยงานเขา
ก็ไม่เยอะแยะอะไรแล้วก็มีกุญแจรถครับ
นี่แหละฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะหาเจอไหม
เรื่องราวนี้นะฮะไม่ได้มีแต่เรื่องของกระเป๋าเท่านั้น
ที่เกิดขึ้นกับคุณใบเตยอาสยาม

บอกว่าคือเป็นคำอธิบายในคลิปนี้
ใบเตยใส่ชุดสีขาวชุดเดียวกับที่ใส่ไปพิธีไว้อะไรคุณแตงโม
นั่งคุยโทรศัพท์และสะอื้นร้องไห้อยู่ในห้องพระ
นางไปถึงเมียเข้ามาหาตอนสวดมนต์
เพราะน้องโมมาทักทายในฝันของคุณใบเตย
ขอให้น้องโมไปที่ที่ดีที่สุดครับ
แล้วก็โพสต์คลิปภาพคุณใบเตยเนี่ยสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำไปให้คุณแตงโม
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันอาทิตย์
คืนเดียวกับที่คุณใบเตยไปร่วมพิธีไว้อะไรคุณแตงโม
เป็นคืนสุดท้ายนะฮะพอพิธีเสร็จปั๊บ
คุณใบเตยโพสต์ภาพที่เธอถ่ายรูปคู่กับ ภาพของคุณแตงโม
ไปอยู่ในที่สุขสงบในอ้อมกอดของพระเจ้า
อ้อมกอดของคุณพ่อโสไม่ต้องห่วง
และเป็นทุกข์กับเรื่องใดอีกแล้ว
พี่สาวเหนื่อยกับชีวิตมามากแล้ว
ชีวิตถึงที่สุดแล้วได้เวลาพักแล้วนะพี่สาวแล้วหลังจากกลับ
งานนะครับเธอมาฝันถึงคุณแตงโมนอกจากคุณใบเตยแล้วหลาย
คนก็บอกเหมือนกันว่ารู้สึกว่าคุณแตงโมมาหาไม่ว่าจะเป็น
ใครบ้างคุณฮิปโปแอนนารวมถึงไอซ์ลูกสาวนครอะนะก็บอกรู้สึก
อย่างนั้นเหมือนกัน นี่นี่คุณไอซ์ร้องเพลงให้คุณแตงโมด้วยนะคะ ก็
เคยบอกแตงโมมาหาตอนที่เธอเรียกให้แตงโมเนี่ยมาฟังเพลงที่
เธอร้องเนี่ยครับนะฮะเธอบอกตอนนั้นเธอก็รู้สึกเหมือนกันเอาเป็น
ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณครับ ค่ะ